คุณผู้ชมครับลูกชายอดีตกำนันที่อุดรธานีหลอนยาฮะ
หลอนยาแล้วขับรถกระบะไปตามถนนมิตรภาพ
ยิงปืนลูกซองนะขึ้นฟ้าไปปั้งปั้งปั้ง

ก่อนจะมากดกันอยู่แบบนี้คือตำรวจสภกุมภาวะปีจังหวัดอุดรธานี
ได้รับการประสานจากตำรวจสพนสะอาดนะครับอุดรเหมือนกันนั่นแหละนะฮะ
ว่าเนี่ยฮะกำลังขับรถไล่ล่าคนร้ายเป็นผู้ชาย

สีขาวนะครับแล้วก็ยิงปืนขึ้นฟ้านะครับ
แล้วก็ยิงผ่านกระจกหลังด้วยหลายนัดตลอดเส้นทางเลย
บนถนนมิตรภาพอุดรธานีขอนแก่นเกรงว่าประชาชนจะได้รับอันตรายนะครับ
พบว่ารถคันก่อเหตุนะฮะขับเลี้ยวเข้ามาที่เขตเทศบาลตะบนพันดอน
แล้วก็เลี้ยวกลับมุ่งหน้าออกไปทางเส้นถนนมิตรภาพเดิมนะฮะ
มาถึงสามแยกหน้าธนาคารกรุงไทยกุมภาวะปีครับ
ก็เลยวิทยุแจ้งให้กำลังตำรวจนำรถพลิกอัพสกัดจับ
แล้วก็ปิดล้อมทั้งด้านหน้าด้านหลังประกาศห้ามชาวบ้านเข้ามาใกล้
เดี๋ยวจะเกิดอันตรายเนื่องจากคนขับรถกระบะมีปืนนะครับ
ตำรวจตัดสินใจเข้าไปทุบกระจกด้านข้างของคนขับครับ
พบว่าผู้ชายคนนี้ฮะคือไม่ใช่ว่า โดนจับแล้วเสื้อถูกถอดออก
ไม่ใช่นะเขาไม่สวมเสื้ออยู่แล้วครับ
ก็เลยสั่งให้วางอาวุธจากนั้นก็เปิดประตูให้ลงมามอบตัว
จากการตรวจค้นนะครับพบปืนลูกซองยาวหนึ่งกระบอก
พกสั้นขนาดเก้ามิลลิเมตรหนึ่งกระบอกเครื่องกระสุนปืนอีกหลายนัดเลย
แล้วก็ซองบรรจุกระสุนปืนลูกซองยาวหนึ่งซอง
ซองบรรจุกระสุนปืนพกสั้นสองซองวางอยู่ข้างคนขับนะครับ
แล้วก็นำตัวพร้อมกับของกลางนะครับไปทำการสอบสวน
ทราบชื่อคือนายปริวัติมุงคุณเสนอายุยี่สิบหกปีครับ
ยังพูดจาไม่รู้เรื่องเลยเหงื่อออกเต็มหน้าเลย
คล้ายกับคนเมายาฮะพูดไปบ้างหัวเราะบ้างนะฮะ
เอาไปตรวจปัสสาวะแน่นอนครับสีม่วง
นายปริวัติรับสารภาพบอกว่าเมื่อคืนเสพยาบ้ามา

มันถึงดีดแรงนี่ดูตาดูตานะฮะ
เดี๋ยวยักษ์คิ้วให้ผู้สื่อข่าวด้วย
เขาบอกกำลังจะขับรถไปหาภรรยา
ตำรวจก็ติดต่ออดีตกำนันตะบนท่าลี่นะครับ

บอกว่าปืนทั้งสองกระบอกเป็นของ ท่านอดีตกำนันปืนเอามาจากไหน

เช้าวันนี้ลูกชายมาขับรถออกจากบ้านไป
ก็ไม่คิดว่า จะเกิด การคุ้มคลั่งปืนพวกนี้มันเป็นปืนฉกรรจ์นะ
แล้วก็มาทำแบบนี้ท่านอดีตกำนันเองบอก
ยังดีนะที่ตำรวจสกัดจับเอาไว้ได้
พลตำรวจตรีพิศนุอุณหเสรีนะครับ
ท่านผู้ประคับการตำรวจจังหวัดอุดรธานีนะฮะ

ยังพูดจาไม่รู้เรื่องครับอ้างบอกว่า
เอาปืนมาจากธนาคารกลางฮะ เอาปืนมาจากธนาคารกลาง
มาปิดจ๊อปงานนะฮะ

ผมอ่านผมยังงงเลยนะครับตำรวจก็คงงงไปด้วย
ก็เลยเอาไปสงบสติอารมณ์ในห้องควบคุมนะครับ
แล้วก็แจ้งข้อหามีปืนไว้ในครอบครอง

พกปืนไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะ

ส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีฤทธิ์ยาบ้า ยี่สิบ เม็ดครับ